นีนะคะก็เป็นอีกสองคนสำหรับวันนี้นะคะที่มาจากทางฝั่งของดารานักแสดงที่หลายคนจับตามองคุณชินชินวุฒินี่สองปีนะคะสังกัด กองทัพบกนะคะส่วนอีกหนึ่งคนค่ะคุณบูมกิตก้องขำกฤษนะคะคนนี้สมัครเข้ารับราชการทหารเองเลยนะคะ เป็นการเกณฑ์ทหารที่ใช้เวลาหกเดือนด้วยกันแต่ว่าสังกัดครับ ใช่ครับอืมกองทัพอากาศค่ะ
ใช่ครับต้องตั้งใจจะทำให้ตัวเองนั้นเลิกกลัวความสูงนั่นเอง

คุณผู้ชมครับมาต่อที่เรื่องของคดีน้ำพริกเผาแม่ประนอม

โดยสารจังหวัดนครปฐมอยู่ระหว่างการไต่สวนคำร้องใหม่นะครับ
คดีที่แม่ประนอมนั้นถอนฟ้องลูกสาวคนโตโดยไม่สมัครใจครับ
ส่วนคดีการปลอมแปลงเอกสารของลูกสาวนั้นอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาของศาลครับ
ก่อตั้งธุรกิจน้ำพริกเผาแม่ประนอม
ร่วมกันปลอมแปลงเอกสารที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน
โดยขั้นตอนขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาล

หรือว่าให้คู่ความทั้งสองมาไกลเกลี่ย
ส่วนคดีนางประนอมแดงสุภายื่นคำร้อง
ต่อสารใหม่ว่าไม่ได้ถอนฟ้องลูกสาวคนโตโดยสมัครใจ
ในคดีหมายเลขดำที่ แปดร้อยหกสิบเอ็ดทับสองพันห้า
ความผิดเกี่ยวกับเอกสารช่อกงและความผิดต่อเจ้าพนักงาน
ขณะนี้สารอยู่ระหว่างการไต่สวนคำร้องของโจทย์
หลังจากสารมีคำสั่งเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน ปีที่ผ่านมานะครับ
ได้รับฟ้องในส่วนของนางสิริพรลูกสาวคนโตจำเลยที่๑

ส่วนนายสุชาติจำเลยที่สองสารยกฟ้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะครับ
แต่ภายหลังได้มีการยื่นคำร้องขอถอนฟ้องคดี
วินิจฉัยแล้วเห็นว่ามีการมอบอำนาจจากโจทย์ที่ยื่นคำร้อง
จึงอนุญาตให้ถอนฟ้องคดีครับ
แต่ว่าต่อมาโจทย์ได้ยื่นคำร้องใหม่โดยอ้างว่า
ยื่นคำร้องถอนฟ้องเป็นไปโดยไม่สมัครใจ
ความคืบหน้าคุณผู้ชมติดตามในข่าวช่วงต่อไปของไทยรัฐทีวีนะครับ